ครับ คุณผู้ชมคะโอ้โหณเวลานี้เนี่ยต้องพูดถึงคนนี้พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ดังมากคือด้วยความที่เธอก็ชอบโพสต์คลิปตลกๆในโลกโซเชียลในเพจของเธอ แล้วก็มันมีคลิปที่ทำให้เธอดังมากคนติดตามเพจเนี่ยหกแสนกว่าคนนะ คือดังมากจริงๆค่ะล่าสุดดังไปกว่าเดิมก็เพราะว่าเโอ้โฮ ครับ ใช่ครับ อก

เรื่องธรรมดา เพจก็เลยมีการแชร์ทวีตของทางสถานทูตออสเตรเลีย แล้วก็ตอบกลับไปว่า เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยนะ โอ้โห คือทางสถานเอกอัครราชทูต โดยทางท่านทูต เครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทยทวีต ครับ
สต์ไปตัดต่อเนี่ยนะล่าสุดก็คือแนะนำไปเที่ยวที่สถานที่

การไทยรัฐนิวโชว์ของเราด้วยนะคะ โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะ พูดถึงรายการของเราด้วยอะเดี๋ยวลองฟังดู ค่ะ จริงอะ เหรอ อุ้ย ก็ปลาบปลื้มปิติใจนะคะ เพราะว่าตัวเราไม่เคยคิดเคยฝันเกี่ยวกับ
เรื่องแบบนี้มาก่อนว่าจะมีกระแสจะมีเอฟซีจะมีบุคคล

ภูมิใจที่มีเพจไทยรัฐทีวีแล้วก็มีไทยรัฐทีวีที่นำเสนอข่าวได้ดีมากค่ะทั้งพี่อุ๋ยและพี่มิวนะคะก็ขอให้มีความสุขความเจริญแล้วก็อยู่ช่องไทยรัฐ
ทีวีนี้ไปตลอดนะคะ เสนอข่าวได้ปังมากปุริเยมากแม่หญิงลี number one ให้เลยค่ะ โอ้ย ฟังแล้วก็ชื่นใจขอบพระคุณจริงๆฮะ อ่า ดีฮะ นี่แหละฮะ แต่เขาน่ารักนะเขาน่ารัก อ่าขอบพระคุณคุณแจ๊กกะรีนด้วยนะฮะ บรรณาธิการข่าวบันเทิงของเรานะครับ ขอบคุณมากขอบคุณขอบคุณมากๆเลย ขอให้ปังปุริเย่ไปด้วยกันค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ขอบคุณ